คะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เศร้าใจที่นนทบุรี
มีผู้หญิงคนนึงค่ะเป็นชาวกัมพูชา
คลอดลูกในห้องน้ำของโรงงาน
แล้วก็กลัวว่าเพื่อนร่วมงานจะรู้
เอาถุงเท้ารัดคอเด็ก

เด็กทารกคือตายเลยนะคะครับ
แล้วก็เอาศพเด็กอะใส่ถุงดำ อืม
แล้วตัวเธอก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลถือถุงดำไปด้วย
ภรรยาพยาบาลเปิดถุงดูอ้าวศพเด็กทารก

เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มยี่สิบสามกันยายน
ตำรวจสภ.ปักเกร็ดได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลชลประทานปักเกร็ด
ว่ามีผู้หญิงคนนึงเป็นสาวโรงงานนะคะ
คลอดลูกในห้องน้ำเด็กเสียชีวิตก็เลยไปตรวจสอบ
นางสาวสาเรือนอายุยี่สิบหกสัญชาติกัมพูชาค่ะ
นอนอยู่บนเตียงในสภาพอิดโรยข้างตัวมีถุงขยะสีดำ
ด้านในถุงขยะมีศพเด็กทารก เป็นเด็กทารกเพศชาย
อายุคันเก้าเดือน นอนขดตัวเสียชีวิตแบบน่าสงสารมาก
แล้วยิ่งน่าสงสารเข้าไปอีกก็คือที่คอของศพเด็กทารกศพนี้
ถุงเท้าสีดำค่ะรัดอยู่ที่คอเด็กค่ะ
จากการสอบถามนะคะได้ข้อมูลมาว่าผู้หญิงคนนี้
ทำงานอยู่โรงงานผลิตลูกอมแห่งหนึ่งแถวปากเกร็ด
วันเกิดเหตุประมาณตอนเที่ยงปวดท้องเข้าห้องน้ำ
แล้วคลอดลูกออกมาเลย กลัวว่าคนจะเห็น
เอาถุงเท้ารัดคอลูกจนลูกเสียชีวิตเอาร่างของเด็กยัดใส่ถุงดำ
แล้วผูกมัดปากถุงเอาไว้แล้วก็ไปบอกหัวหน้างานว่าปวดท้องมาก
หัวหน้างานก็เลยส่งตัวไปโรงพยาบาลชลประทานปากเกร็ด
ก็มีการตรวจร่างกายอย่างละเอียด ตัวผู้หญิงก็มีเศษรกอะค่ะ
ค้างอยู่ในมดลูก ช่องคลอดมีแผลฉีกขนาดใหญ่คล้ายเพิ่งคลอดลูก
นี่ไงคะตอนที่ไปโรงพยาบาลเขาก็ตรวจเจอ
ก็เลยรีบเอาเข้าห้องฉุกเฉินเพื่อตรวจอย่างละเอียดแล้วก็รักษาตัว
ระหว่างนั้นนะคะทางเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
ทางพยาบาลเขาเห็นว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้คนไข้คนนี้
มองไปที่ถุงดำตลอดเลย อ่า เหลือบมองสักพักเหลือบมอง
คือถือถุงดำเอาไว้นะแล้ววางถุงดำเอาไว้ข้างแล้วเหลือบมองตลอด
พยาบาลถามเลยว่ามีอะไรในถุงดำหรือเปล่า
คนไข้ผู้หญิงคนนี้ไม่ตอบค่ะไม่ตอบ
เจ้าหน้าที่ขออนุญาตเปิดถุงดูพอเปิดปุ๊บโอ้โห
เป็นศพทารกเพศชายอยู่ในถุงนี้นะคะโอ้โหเท่านั้นแหละ
ตัวผู้หญิงคนนี้นางสาวสาเรือนวัยยี่สิบหก
กัมพูชาคนนี้ร้องไห้โฮออกมาเลย
แล้วก็บอกว่าที่ทำไปเพราะความจำเป็น
เธอท้องไม่มีพ่อ กลัวว่าคลอดลูกออกมา
แล้วจะไม่สามารถเลี้ยงดูลูกได้เพียงลำพัง
พอคลอดลูกออกมาก็เลยตัดสินใจฆ่าลูกเอาศพลูกใส่ถุงดำจะเอาไปทิ้งค่ะ
ตอนแรกตั้งใจจะเอาไปทิ้ง ชาวบ้านในพื้นที่ก็เล่าว่าวันเกิดเหตุ
นางสาวสาเรือนเนี่ยไปขอยาที่ฝ่ายพยาบาลของโรงงาน
แล้วก็เข้าไปในห้องน้ำเข้าไปในห้องน้ำเนี่ย
สามชั่วโมงได้นะคะ ไม่ยอมออกมาจากห้องน้ำ ครับ
เพื่อนร่วมงานก็เคาะประตูเรียกเรียกยังไงก็ไม่ยอมออกมา
จนเห็นว่าเลือดอะไหลมาตามพื้นของห้องน้ำ เจ้าตัวเลยยอมออกมา
แต่ว่าถือถุงดำออกมาด้วยถุงดำอะมันเป็นถุงขยะอะค่ะ
ที่ใส่ขยะอยู่ในห้องน้ำอยู่แล้ว ครับ
เพื่อนร่วมงานเห็นว่าเธอเลือดไหลเยอะก็เลยไม่ทันสังเกตที่ถุงดำไง
เป็นห่วงเพื่อนร่วมงานมากกว่าว่าทำไมเลือดไหลเต็มเลย
ก็เลยรีบส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าก็เพิ่งมารู้
ว่าเธอแอบคลอดลูกในห้องน้ำแล้วฆ่าลูกตายเอาศพลูก
คนมาดูมาเคาะห้องดูแต่ก็ยังไม่ยอมเปิดแต่ก็ให้ล่ามภาษามาช่วยพูดช่วยอะไรอย่างเงี้ยเกลี้ยกล่อมให้ออกมาถึงถึงไปโรงพยาบาล คือตอนนี้ค่ะตัวนางสาวสาเรือนเนี่ย

จนอาการดีขึ้นแล้วออกจากโรงพยาบาลได้แล้วตั้งแต่ยี่สิบห้ากันยายน
ถูกแจ้งข้อหานักเลยนะคะฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ข้อหาซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายค่ะ
ส่งตัวให้ตำรวจดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ

คือคุณจะบอกว่าคุณเกรงว่าจะเลี้ยงไม่ไหว
ไม่มีปัญญาจะเลี้ยงดูตอนที่เขาเกิดมาเนี่ย

ด้วยการจบชีวิตเขาตั้งแต่ยังไม่ทันลืมตาดูโลก